เรื่องแบบนี้เรื่องของการป้องกันเรื่องของมาตรการต่างๆ
มันก็มีไอเดียที่เก๋ไก่แตกต่างกันออกไป
พาไปดูอีกหนึ่งที่จังหวัดร้อยเอ็ดเขามีไอเดียเจ๋ง
ขนาดที่ว่าชาวบ้านที่ผ่านไปต้อง
นี่คือจุดตรวจคัดกรองบ้านกุฎน้ำใสนะคะคุณผู้ชม
อยู่ที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด
เขาจะมีเจ้าหน้าที่เฝ้าประจำจุดใช่ไหม

กำลังปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัดเลย
ไม่พูดไม่จาเคร่งครึมเลย

เข้าไปใกล้เข้าไปซูมเข้าไปเอ้ย
นี่ไม่ใช่คนนี่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่จริง
แต่นี่คือหุ่นฟาง

เราก็เอ๊ะทำไมเจ้าหน้าที่นั่งนิ่ง

แล้วเป็นหุ่นฟางที่สวมชุดตำรวจ
อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนหรือว่าอพร.

ประจำด่านตรวจคัดกรองโรคไวรัสโควิดอีกด้วย

หยุดตรวจแบบชัดเจนเป็นจุดบริการประชาชนจริง

คนที่สัญจรผ่านไปผ่านมาก็คิดว่าเฮ้ย
นี่คือจุดตรวจที่มีเจ้าหน้าที่ประจำการจริง

จากการสอบถามนางทองขันวัยพฤษกรรมการหมู่บ้าน
บอกว่าในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด
ก็จะมีการตั้งด่านตรวจคัดกรองประชาชนใช่ไหม
ที่จะเดินทางเข้าออกในหมู่บ้าน
คือเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดนั่นเอง
แต่ช่วงไม่มีคนไปปฏิบัติหน้าที่ประจำด่านเนี่ยค่ะ

ใช่กรรมการหลายคนต้องไปทำไร่ทำนา
ก็คือมันเข้าหน้าฝนแล้วก็ต้องเห็นใจชาวบ้าน

ก็เลยมีการทำหุ่นฟางขึ้นมา
พร้อมกับสวมชุดเจ้าหน้าที่เลยละกัน

ไปประจำอยู่ที่ด่านตรวจคัดกรอง

สำหรับคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาเส้นทางนี้
ชะลอความเร็วลงด้วยนะคะ
ก็ได้ผลเกินคาดนะคุณผู้ชมนะ
คนที่ขับขี่รถผ่านไปผ่านมาเขา
จะมีการชะลอความเร็วลงแล้วก็คิดว่ามีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่จริงนะคะ
โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นที่ขับขี่รถ
กรยานยนต์แบบเร็วเห็นไหมได้ผลนะจ๊ะเป็นไอเดียที่ดี

กลางคืนนี่เบรกเอี๊ยดเลย โอ้โหเคยเหรอ?